กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผม นายนิพนธ์บุญญามณี
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ขออนุญาต ท่านประธานที่จะตอบข้อซักถาม
ของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในประเด็นแรกก็คือ ท่าน สมาชิกสภาผู้
แทนราษฎร ท่านสุภาพรกำเนิดผล ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดสงขลาซึ่งได้สอบถาม เรื่องการก่อสร้างด่านศุลกากรแห่งใหม่
ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาซึ่ง ผมขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานครับ
ว่าในโครงการนี้เนี่ยตัวด่านเนี่ย
เป็นโครงการของกรมศุลกากร นะครับ โดย เราได้มี เอ่อ
งบประมาณ ส่วนแรกเนี่ยนั่นก็คือเรื่องการจ่ายค่าผลอาสินให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากด่านเนี่ย
เบื้องต้นก็คือประมาณสัก เจ็ดร้อยห้าสิบแปดล้าน
ห้าสิบเก้า นะครับพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์
ในซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยในขณะนั้นเนี่ยท่านลงไปดูในพื้นที่
แล้วก็ท่านจัดงบประมาณ ให้ จำนวน หนึ่งพัน ห้าร้อยสามสิบสอง ล้าน
รวมแล้วเนี่ยด่านศุลกากรแห่งใหม่เนี่ย ได้ใช้งบประมาณไป สองพันสองร้อย กว่าล้านนะครับ
แล้วก็ได้มีการส่งมอบงวดสุดท้าย ตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
ซึ่ง สร้างเสร็จแล้วไม่ได้ใช้ตามที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ได้ตั้งข้อสังเกตและได้สอบถามเพราะติดปัญหาก็คือว่า
ติดปัญหาเรื่องจุดเชื่อม ที่ พรมแดน นะครับระหว่าง ไทยกับมาเลเซีย
ก็คือบริเวณที่ จุดเชื่อมที่เราเรียกว่า
ด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่กับบูกิตกายูอิตัม
ของมาเลเซียซึ่งตรงนี้ครับ
ทางพื้นที่เนี่ยก็ได้มีการเจรจากันมีการพูดคุยกันมานานพอสมควร
อันนี้ต้องต้องกลับเรียนว่า ความเห็นในจุดที่จะเชื่อมเนี่ย ต่างกัน
จนกระทั่ง หลังสุดเนี่ยนะครับผมเองในฐานะที่เป็นสมาชิก
เป็นกรรมการในกพต.
นะครับกรรมการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็ได้ นำเรื่องนี้เป็นข้อสังเกตในที่ประชุม
จนกระทั่งท่านรองนายกรรมตรีท่านประวิทย์
ท่านได้สั่งให้ไปดูเรื่องนี้
แล้วก็นำมาสู่การประชุม

บัตรนี้เนี่ย การประชุมระหว่างไทยกับมาเลเซียเนี่ย

ในทางเทคนิคโดยกำหนดจุดที่ชัดเจนแล้ว
ว่าเป็นเขตพื้นที่จุดพรมแดนที่จุดเชื่อม
เขตหลักแดนนะครับที่ ยี่สิบสามทับเก้า กับ
จะเป็นจุดเชื่อมของถนนแห่งนี้

ก็ได้ขอให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเนี่ยครับ

ดำเนินการในการสำรวจออกแบบ

ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา
ก็ได้ไปสำรวจออกแบบในขณะนี้
การสำรวจออกแบบก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ แบบดังกล่าวได้นำไปพูดคุยกัน
ระหว่าง คณะกรรมการทางเทคนิค

ซึ่งล่าสุดเนี่ยได้มีการประชุมกันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน

ก็เห็นพ้องต้องกันในหลายประเด็น
ซึ่งจุดเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วเพียงแต่ค่าพิกัด นะครับของจุดเชื่อม
เท่านั้นเองที่มาเลเซียต้องขอเวลาในการที่จะลงไปสำรวจ
แล้วออกแบบถนนจุดเชื่อมนี้
ส่วนอื่นนี้ได้เรียกว่ามีการตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ในส่วนของ อบจสงขลาการสำรวจออกแบบก็เรียบร้อยแล้ว
ทางจังหวัดสงขลาเองก็เห็นชอบนะครับ
ทุกฝ่ายได้เห็นชอบในเรื่องแบบ และจุดเชื่อมของถนนดังกล่าว
เพราะว่า เห็นว่าทุกฝ่ายเห็นเห็นพ้องต้องกันแล้วล่ะครับ
วันนี้ว่าต้องเร่งรัดในการก่อสร้าง แล้วก็ใช้ด่าน ศุลกากรสะเดาแห่งใหม่เนี่ย
ให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่าปริมาณรถเนี่ย ผ่านใน ในแต่ละปีที่บรรทุกสินค้า
ด่านสะเดาเนี่ยเป็นการค้าชายแดนที่เรียกว่าสูงสุดของประเทศไทย
เพราะว่าส่งออกและนำเข้าผ่านด่านนี้เนี่ยประมาณสามแสนกว่าล้านต่อปี
รถเนี่ยนะครับที่ผ่านแดนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถนั่งส่วนบุคคลหรือว่ารถบรรทุกเนี่ยเกือบหนึ่งล้านคันต่อปี
เพราะฉะนั้น จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการเร่งรัด
แต่บังเอิญว่าจุดเชื่อมเนี่ยครับที่เป็นปัญหาทำให้เสียเวลาในการที่จะเปิดจุดผ่านแดน
แล้วก็ได้ใช้ด่านแห่งใหม่เนี่ยให้เร็วที่สุด
แต่ว่าเมื่อเราได้จุดผ่านแดนที่ชัดเจนแล้วต่อไปนี้
ก็ถือว่าเป็นการแต่ละฝ่ายก็คือทั้งฝ่ายไทยและมาเลเซียก็ต้องไปดำเนินการก่อสร้าง
ซึ่งจังหวัดสงขลาเองก็ได้มีหนังสือขอสนับสนุนงบประมาณมายังกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ของคณะกรรมการที่เรียกว่าคณะกรรมการกพต.
ดูแลการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้มาแล้วด้วย
ท่านสุภาพรนะครับว่าที่ท่านกังวลนั้นก็รัฐบาลก็จะเร่งดำเนินการ
ก็ต้องขอขอบคุณแทนท่านสุภาพรแทนท่านพี่น้องประชาชน
ในพื้นที่อำเภอสะดาวด้วยซึ่งหลายฝ่ายเห็นพ้องต้องกันครับ
วันนี้ว่าต้องเร่งรัดการ นำด่านที่สร้าง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยมาใช้ประโยชน์ให้เร็วที่สุด
ซึ่ง ท่านรองนายก จุรินทร์เองก็ได้ลงไปตรวจพื้นที่
เพื่อที่จะได้เร่งรัดในการการค้าชายแดน
เพราะจุดนี้ถือเป็นการค้าชายแดนที่สูงที่สุดของประเทศไทย

เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาส นี้เรียนให้รับทราบนะครับ
ว่ารัฐบาลเองก็พยายามในการที่จะดูแล

แล้วก็ได้หาลืออย่างใกล้ชิดกับประเทศมาเลเซีย
ท่านนายกรัฐมนตรีเองได้นำเรื่องนี้หารือกับท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย
ในครั้งที่ท่านนายกรรมตรีมาเลเซีย ได้ มามาเยือนประเทศไทย
แล้วก็ทำให้ทุกฝ่ายได้มีการพูดคุยกันอย่างรวดเร็วในขณะนี้นะครับ
ก็ต้องถือโอกาสนี้กลับเรียน ท่านประธานผ่านไปยังท่านสุภาพรนะครับ
กำเนิดผลซึ่งถือว่าท่านก็ได้ทำหน้าที่ในการที่จะ ทวงถาม
แล้วก็ในการที่จะติดตามความก้าวหน้าของการเปิดด่านศุลกากรแห่งใหม่ของอำเภอสะเดานะครับ
ท่านประธานครับประเด็นที่สองที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้สอบถามกันมาก
ผมขออนุญาตที่จะชี้แจง โดย โดยกระชับที่สุดนะครับ
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนอย่างน้อยสี่ท่านนะครับ
ท่านนฤทธิ์ขำนุรักษ์นะครับ
ท่าน ณัชนนท์ศรีก่อเกื้อ
ท่านนิรมิตสุจารี
ท่านปฏิพัฒน์นะครับ

ท่านได้สอบถามถึงกรณีการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน

ผมขออนุญาตที่จะกราบเรียน ท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกทั้งสี่ท่านนะครับ
ว่ากระทรวงมหาดไทยโดยกรมที่ดินเนี่ยได้มีความมุ่งมั่นนะครับ
รัฐบาลมีความมุ่งมั่นในการที่จะกระจายการถือครองที่ดินนะครับ
ให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ ในการที่จะถือครองที่ดินนะครับ
เพราะฉะนั้น จึงมอบหมายให้กรมที่ดินเนี่ยนะครับ
เดินจัดทำโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินทั่วประเทศครับ
เพื่อเร่งรัดการออกโฉนดที่ดินให้กับพี่น้องประชาชน
แล้วก็สร้างความมั่นคงในในกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ
เพราะว่าเอกสารสิทธิ์อย่างอื่นก็ทราบกันอยู่
ไม่ว่าจะเป็นนศสามนศสามกหรือสคหนึ่งนะครับ
สิทธิ ในกรรมสิทธิ์เนี่ยมันไม่เท่าเทียมกันกับโฉนดที่ดิน นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาข้อกฎหมายในเรื่องการแย่งการครอบครอง นะครับ
ถ้าแย่งการครอบครอง ต้องใช้เวลาหนึ่งปี
สำหรับกรณีที่เป็นนสสามนสสามกหรือแม้กระทั่งสคหนึ่ง
แต่พอเป็นโฉนดที่ดินเนี่ยการแย่งกรรมสิทธิ์ ครอบครองปรปักษ์เนี่ย
ระยะเวลาทางกฎหมายมันใช้สิบปี

ทำให้พี่น้องประชาชน ประสงค์ที่จะได้โฉนดที่ดิน
กรมที่ดินก็พยายามนะครับ
โดย ได้กำชับว่าในการเดินสำรวจ ออกโฉนดที่ดินให้พี่น้องประชาชนนั้น
จะต้องไม่เดินออกสำรวจในที่ดินของรัฐ
ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นป่าถาวรหรือว่าเป็นเขตป่า
หรือที่ดินที่สงวนไว้ร่วมกันหรือไม่สร้างเขตสปก.
อย่างนี้เนี่ยได้กำชับห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ที่ดิน
ไปเดินสำรวจในที่ดินของรัฐ นะครับถ้าที่ดินที่ไม่ใช่ที่ดินของรัฐ
ที่พี่น้องประชาชนได้ทำประโยชน์อยู่จะเป็นสคหนึ่งก็ดี
จะเป็นนสสามนสสามกก็ดีนะครับหรือเป็นที่ดินที่ทำประโยชน์มา
ยาวนานแล้วและไม่อยู่ในเขตที่ดินของรัฐ
อันนี้ก็จะไปเร่งรัดในการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินให้พี่น้องประชาชน
ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาถึงปัจจุบันเนี่ย
นะครับ การดำเนินการโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินเนี่ย
เป้าหมายได้ต้องเป้าหมายไว้ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยห้า แปลง
ผลการดำเนินงานเนี่ยเราทำไปได้ทั้งสิ้นในขณะนี้ก็คือ
แปลงรวมเนื้อที่เนี่ย หกแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยเก้า ไร่

ได้ กราบเรียนกับท่านประธานสภา ผ่านไปยังท่านสมาชิกนะครับ
ที่ได้สอบถามเรื่องการออกโฉนดที่ดิน
ก็กรมที่ดินพยายามที่จะเร่งรัดนะครับ
แม้ว่าอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ

โดยที่จะไม่ไปออกเอกสารสิทธิ์ที่เรียกว่าโฉนดที่ดิน
ที่ดินของรัฐทุกประเภทนะครับ
แล้วก็ เวลาที่ไปเดินสำรวจเนี่ย
เป็นการลด ภาระค่าใช้จ่ายให้พี่น้องประชาชน

จ่ายค่าธรรมเนียมเพียงหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ
แต่ว่าถ้าไปพี่น้องประชาชนไปออกเองเฉพาะรายเนี่ย
ก็ประมาณ สามถึงสี่พัน บาท
ต่อแปลงนะครับต่อคำขอ

รัฐบาลพยายามที่จะเข้าไปดูแลเรื่องนี้นะครับ
แต่ว่าเมื่อช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะติดขัดเรื่อง

งบประมาณส่วนนี้ก็ลดน้อยลงไป
แต่ว่าก็ได้เรียนกับทางกรมไปแล้วนะครับ

ซึ่งขณะนี้กรมที่ดินเองก็ได้นำเทคโนโลยี
มาใช้ในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
ที่เรียกว่าแอปพลิเคชันบอกดินนะครับ

พี่น้องประชาชนก็ได้ลงชื่อและก็ชี้เป้าหมายที่ดิน
กันมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควร
ในขณะนี้กรมที่ดินเปิดแอปพลิเคชันที่เรียกว่าบอกดินสาม
มานานแล้วแล้วก็ไม่ใช่เป็นที่ดินของรัฐเนี่ย
ก็ให้แจ้ง รายละเอียด
ที่ดินที่พี่น้องทำประโยชน์อยู่มาในใน แอปพลิเคชันบอกดินสามกรมที่ดินก็จะ
รวบรวมข้อมูลนี้แล้วนำไปสู่การเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินให้พี่น้อง
ซึ่งขณะนี้ยังมีเวลาอีกหนึ่งเดือนนะครับสำหรับบอกดินสามเนี่ย
เริ่มมาจากกุมภาพันธ์ จะหมดจะจะสิ้นสุดในช่วงวันที่สามสิบ
มิถุนายนนี้ก็ถือโอกาสนี้กราบเรียนท่านประธานผ่านไปยัง
ท่านสมาชิกครับ ที่ถามกันว่าจะทำอย่างไร
ก็ถือโอกาสว่าให้แจ้งความประสงค์ในบอกดินสามนะครับเพื่อที่จะ
กรมที่ดินจะได้นำรายละเอียดทั้ง ทั้งหมดเนี่ยครับ
มาวางแผนว่า เมื่อสิ้นบอกดินสามแล้วจะได้ดูว่า
บอกดินหนึ่งบอกดินสองบอกดินสามทั้งหมดเท่าไหร่แล้วจะวาง
แผนดำเนินการในการเดินสำรวจอย่างไรให้พี่น้องได้ดำเนินการเอ่อ
ได้รับโฉนดที่ดินนะครับเพราะฉะนั้นจึงถือโอกาสนี้ได้กราบเรียน
ท่านประธานนะครับผ่านไปยังท่านสมาชิกว่าเอ่อ
กระทรวงมหาดไทย โดยกรมที่ดินเนี่ยครับจะเร่งรัดในการที่จะเดินสำรวจ
แม้กระทั่งเรื่องสคหนึ่งที่ท่านไปยื่นไว้ตั้งแต่แปดตุลาปีห้าสาม
นะครับยื่นไว้ตอนนั้นแปด สี่แสนกว่าแปลงสี่แสนกว่าลาย
บัตรนี้กรมที่ดินก็เร่งรัดเสร็จไปแล้วสองแสนกว่าลาย
ที่เหลืออยู่เนี่ยพยายามจะเร่งตรวจสอบนะครับ
ผมกำชับกรมที่ดินให้เร่งตรวจสอบให้พี่น้องประชาชนที่ยื่น
สคหนึ่งไว้นะครับตั้งแต่ปีห้าสาม
ซึ่งกฎหมายในขณะนั้นก็ให้ยื่นเสียภายในวันที่แปดนะครับ
ตุลาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ย
บัตรนี้ก็ เวลาผ่านไปพอสมควรแล้วก็
กรมที่ดินจะได้เร่งรัดนะครับปัญหาก็คือว่าแนวเขตที่ดินเนี่ย
อาจจะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่กรมที่ดิน
ก็พยายามเร่งรัดสิ่งเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนครับ
จึงถือโอกาสนี้ ชี้แจง กราบเรียนท่านประธาน
ผ่านไปยังท่านสมาชิกนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
ที่ได้ให้ข้อเสนอแนะในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องเอ่อ
ที่ทำกินของพี่น้องประชาชนและก็ที่อยู่อาศัยนะครับ
กรณี ที่ใช้กฎหมายที่ดินไม่ได้
บัดนี้รัฐบาลก็มีเครื่องมือคือคทช ในการที่จะนำที่ดินของรัฐ
ที่เสื่อมสภาพหรือว่าเสื่อมโทรมแล้วเนี่ย และพี่น้องทำประโยชน์
อยู่กินกันมานานแล้วก็มาจัดเป็นที่ทำกิน
หรือว่าจัดเป็นที่อยู่อาศัยให้พี่น้องประชาชนต่อไป
ก็รัฐบาลพยายามใช้เครื่องไม้เครื่องมือ ทางกฎหมายนะครับ
หลายๆฉบับเพื่อแก้ปัญหาเรื่องที่ดินที่อยู่อาศัยที่ดินที่ทำกินให้พี่น้องประชาชน
ครับขอกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ